ซึ่งเป็นแบบดั้งเดิมที่ปรุงรสชาติแค่เกลือ มีวัตถุดิบสำคัญที่ทำให้ได้หมี่พันธุ์อร่อย
คือเส้นหมี่ขาว เครื่องปรุงรสคือเกลือ น้ำตาล พริกป่น กระเทียมเจียว และผักชี